แล้วก็ข้อความนี้คนแชร์กันเยอะมาก
เพราะเป็นการประกาศตามหาสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เธอบอกว่ารักมาก
แล้วหลุดออกไปจากบ้านมีความสำคัญกับครอบครัวเธอมาก
เลี้ยงของเธอก็คือเจ้าเมิร์กตัวนี้ค่ะ

ขอความกรุณางูหนีออกจากบ้านพิกัดซอยศาสนาเขตพญาไทกรุงเทพ
ใครเจอน้องงูสีดำตัวใหญ่ประมาณเท่าหลอดไฟ ยาวประมาณหนึ่งเมตร

น่ารักมากน้องสำคัญกับเรามากจริง
และในโพสต์บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ถ้าใครเจอ โยนผ้าไปทับเอาไว้แล้วเอาถังครอบนะคะถ้าไม่กล้าจับ
ที่เป็นงูเห่าเป็นอะไรด้วยไงงูพิษแบบทวีปแอฟริกาอะไรพวกเนี้ย
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมไม่มีพิษเหรอ โอ้โหแต่มาเต็ม ใช่ค่ะ
คนแชร์กันเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่สัตว์เลี้ยงหายก็คิดว่าเป็นน้องหมาน้องแมว

ถึงเวลาถ้าเราเจอเราจะ ไม่รู้ว่าเราก็แม่

ใครอยู่แถวนั้นเนี่ยลองดูนะคะ
เราก็เลยไปถามดูข้อมูลมาให้จากสถานสวภาสภากาชาติไทย
เพราะเราอยากรู้ไงว่ามันไม่มีพิษจริงหรือเปล่า
เผื่อใครเจอเผื่อใครจับได้ไงคะ
ในตลาดเลี้ยงงูเขาเลี้ยงกันมานานแล้วนะคะไม่ดุไม่ค่อยกัด
แต่จะกัดบ้างถ้ามันหิวจัดจัดแต่ไม่ใช่กัดเพื่อแบบโอ้โหจะสู้จะทำร้าย
ล่ามาเป็นอาหารกัดเพราะว่าอาจจะหิว
ตอนนี้มันจะหิวหรือยัง แล้วมันจะกินหนูค่ะ
หรือว่าอาจจะกินงูด้วยกันอะไรแบบเนี้ยครับราคาหลักพันนะคะ
แต่ตัวที่โตแล้วแบบนี้สักเมตรหนึ่งแบบที่หายไปเนี่ยนะ
ราคาน่าจะโอ้โห ไม่ต่ำกว่า หกพันห้าร้อย บาท ไม่ใช่ถูกๆนะอืม
ก็เป็นกลุ่มที่ผู้ที่นิยมเลี้ยงงูสวยงามงูแปลกนะ
เรื่องการนำมาเลี้ยงนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องขออนุโย่งขออนุญาตอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วเจ้าของเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงน่ารักเลี้ยงงูตัวดำ
มีผู้หญิงเขาก็เลี้ยงงูเยอะแยะแต่ปัญหาตอนนี้คือมันหลุดไปไหนไม่รู้แล้ว
คนที่เจอจะรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นงูแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
แต่ถ้ามันไปหาไม่เจอไปอยู่ตามธรรมชาติจริงเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าก็ไม่ได้น่ากลัวมากนัก
เพราะว่างูแบบนี้มันก็หากินเองไม่ค่อยเป็นมันอาจจะไม่รอด
ไม่ถึงขั้นไปแบบเติบโตแล้วก็ไปทำให้ระบบนิเวศเสียหายไปมีลูกมีหลานอะไรขนาดนั้น
แต่นี่อยู่กลางเมืองพญาไทยมันไม่รู้จะหนีไปอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
ขึ้นรถไฟฟ้าได้ไหม กลับบ้าน